แต่ว่าบางคนบอกว่าทานก๋วยเตี๋ยวแล้วอยากทานข้าวแกงบ้าง
ข้าวแกงเดี๋ยวนี้ก็อุ้ยทำไมหลายอย่างมันแพงจังเลย
แค่สิบบาทก็อิ่มแล้ว
ข้าวแกงสิบบาทยังมีอยู่จริงนะ
อยู่ที่ไหนยังไงตามไปดูสิจ๊ะรออะไรอะ
เดินทางไปที่วัดอ้อน้อยธรรมอิสระนะคะ อยู่ริมถนนมาลัยแมนตำบลทุ่งขวางครับ
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่เอง พอเข้าไปภายในวัดนะ
คุณผู้ชมจะเห็นป้ายแบบนี้เนี่ยร้านอิ่มจัง อิ่มละสิบบาท
บุฟเฟ่ทาง เราขอแนะนำเลยว่าให้คุณพุ่งตรงเข้าไปด้วยความรวดเร็ว เฮ้ย
ครับ เพราะว่าสิบบาทจริงๆเขาขายข้าวแกงในราคาสิบบาท
ย้ำอีกทีสิบบาทอิ่มละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นแค่นี้สิบบาท รู้แล้ว
ต้องบอกแบบนี้เพราะมันมีขายจริงคุณบันเจิดนวลเอี่ยมอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของร้านก็เลยเล่าให้ฟังนะบอกว่าเปิดร้านนี้เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคุณ
คือได้รับการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่เยอะมากดีมากนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเนี่ยจะแน่นร้านมากเป็นพิเศษเลย
ส่วนวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารได้มาจากไหนรู้ไหม ได้รับการสนับสนุนจากทางวัดอ้อน้อยนั่นเอง อะไร อ๋อ
และส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ใจบุญร่วมบริจาคมาคุณเห็นไหม โอ้โห
แล้วก็จะมีแม่ครัวจิตอาสามาช่วยกันปรุงอาหารด้วยเมนูแต่ละวันจะมีประมาณสิบเมนูด้วยกัน
ครับเนี่ยค่ะต้มเลือดหมูก็มีเห็นไหมผัดอะไรมีหมดเลยนะคะ
ก็จะสลับหมุนเวียนกันไปและนอกจากเมนูของคาวแล้วเนี่ยมีต้มยำทำแกงต่างๆแล้ว
ก็ยังมีผลไม้ด้วย นี่เนี่ยแตงโมเนี่ยค่ะเยอะแยะมากมายผลไม้ลองกองอะไร
หยิบกันไปอยากทานเท่าไหร่ก็หยิบกันไปและสำคัญที่สุดก็คือทางร้านอะ
เขาคิดต่อคนต่อหัวเพียงหัวละสิบบาทเท่านั้นน่ะ ถูกมากสิบบาท ถูกมากนะ
คุณหยิบลองกองไปสามพวงก็ได้เอาถ้าทานหมดอะนะ
แต่ถ้าทานไม่หมดอย่าหยิบไปเกินนะต้องสงสารเขาด้วยนะ
ขายราคาถูกแล้วคุณก็ทานแค่พออิ่มแล้วกัน
และยิ่งกว่านั้นก็คือเด็กและคนที่เขาไม่มีเงินไม่มีรายได้
ทานฟรี เอาสิ ครับ นี่นี่นี่แล้วแล้วเอาปิ่นโตมาด้วยเหรอ
ไปดูเขาบอกว่าเขามีบริการจัดส่งปิ่นโตแบบ Delivery
อ๋อเหรอราคาเถาละสามสิบบาทฟรีค่าจัดส่งสุดยอด
ถุงพลาสติกไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไม่ต้องในปิ่นโตเนี่ยนะคะ
หนึ่งเถาเนี่ยก็จะมีข้าวแล้วก็กับข้าวสองอย่าง อืม
ใช่ไหมเห็นแบบนี้สามสิบบาทอะ
ปิ่นโตแถวหนึ่งสามสิบบาทถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
เอาแนะนำเลยคุณค่ะแวะเข้าไปในวัดอ้อน้อยเลย
อยากให้ไปลองทานกันดูนะคะร้านอิ่มจังวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ
ตำบลทุ่งขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เขาจะเปิดให้บริการเจ็ดโมงจนถึงบ่ายสองนะคะ
ร้านหยุดวันจันทร์นะจ๊ะใครไปวันจันทร์ไม่เจอร้านปิด
โอ้โห ถูกต้อง แต่ก็ไปกันได้คือไปทำบุญได้
ไปทำบุญในวัดกันได้เนี่ยคุณ เห็นไหม นั่นมี ขนมด้วย
เฮ้ยคือเขาบอกว่ามันเหมือนแบบสิบบาทอะ
มันเหมือนจะไม่ได้อะไรนะแต่มันได้ความสุขทางใจ
อย่างที่บอกแหละว่าบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้ให้
มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือวัตถุดิบ
อย่างที่บอกค่ะบางส่วนก็มีคนมาบริจาคให้
บางส่วนก็นำมาจากทางวัดมันก็เลยทำให้ต้นทุนในการผลิตเขาน้อย
ทำให้เขาสามารถขายในราคาที่มันถูกได้
ก็ถือว่าได้ร่วมบุญกันคนที่เอามาทำบุญที่วัด
คนที่เอามาบริจาคเอามามอบให้ก็ถือว่าได้ร่วมบุญในส่วนนี้ด้วยนะ
คนที่กินคนที่จ่ายสิบบาทก็อนุโมทนาสาธุกับคนที่เขาร่วมแรงร่วมใจมา
เหมือนได้ทำบุญแล้วก็ได้ทำทานไปในตัวด้วยเนาะ ค่ะ ก่อนที่จะไปดู